กับพี่กบประพัสรานะคะผู้จัดชื่อดังค่ะ
พาไปพร้อมกับดาราดังเลยวิกหมอชิด
โหนธนากรคุณเปิ้ลภารดีคุณปูมันธนา
ไปทำบุญกันนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีวัดท่าเจดีคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูภาพกันนะคะคือน้ำท่วมไง
น้ำท่วมแล้วทำไงอะคราวนี้
คือวัดเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะคะเจ้าอาวาสชาวบ้านทำยังไงรู้ไหม

พายเรือออกมาแล้วก็รับกองกระถิ่นอยู่ริมถนนเลย

ใช่คุณผู้ชมนะคะซึ่งงานวันเดียวกันเนี่ยค่ะ
ก็มีพิธีจัดโชว์คณะลิเกน้องนิวจากจังหวัดราชบุรีคุณผู้ชม
ก็มีการรำอวยพรถวายไอ้ไข่ค่ะ
ที่สำคัญค่ะโค้งสุดท้ายดูตรงนี้นะคะ
แฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะเขาก็มีการเสี่ยงตัวเลขบูชา
ได้เลขดังนี้ค่ะชี้ไปเลยค่ะเจ็ดสองหกเนี่ยค่ะ
มีอีกค่ะมีอดีตครูจากกรุงเทพนี่แหละค่ะ
หลังจากได้โชคมาสองงวดติดค่ะ
ครั้งนี้เขย่าได้เหมือนกันคุณครูท่านนี้นะคะ
นั่นก็คือเลขสองศูนย์นะอันนี้เป็นความเชื่อค่ะ
มีแบบว่าเสี่ยงตัวเลขอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าแกจุดปลายประทัดมาคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูนะคะได้ตัวเลขกับเขาเหมือนกันค่ะ

อยากดูก็ไปดูเลยจ้ะมันเลขอะไรนะจ๊ะ

งานบุญครั้งนี้เราก็ได้ตัวเลขไปเต็มเลยค่ะ

เป็นเลขดังเหมือนกันนะในโซเชียลนะเลขนี้นะ